เปิดปากกับภาคภูมิ
ทำให้ผมเป็นคนแบบที่ว่าเป็นผู้แทนที่ไม่มีข้าวของมาแจกแต่ขอแลกด้วยการทำงาน
เพราะฉะนั้นทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลง
กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ผมจะคุยกับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
จุดยืนเรื่องราวต่างนโยบายต่างของพักเก้าไกล
ในการเลือกตั้งสสครั้งนี้เลือกตั้งสสปี สองพัน
ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าท่านได้ฟังจากพักเก้าไกล
ทั้งหัวหน้าพักแกนนำพัก ผู้ช่วยหาเสียงบุคคลต่างๆของพรรคก้าวไกล
ในเวทีต่างในเวทีปราศัยหรือว่าการสัมภาษณ์
แต่ผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยท่านอยากฟังจากหัวหน้าพักก้าวไกล
หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสำคัญเกี่ยวกับนโยบายของพรรคเขา
รวมไปถึงถ้าเกิดจะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังจากคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิครับสวัสดีครับคุณพิธาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณภาคภูมิครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เป็นแฟนคลับมานานครับ มาเจอกันแล้วก็พูดคุยกัน โอ้ยขอบคุณมาก
ได้ออกรายการร่วมกันสักทีหนึ่งครับครับผม เป็นยังไงบ้างขอถามก่อนเลย
โพลล่าสุดนิดาโพไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เป็นนายกในใจของคนกรุงเทพเลยนะเนี่ย
ได้อันดับหนึ่งเลยนะ ที่คนกรุงจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับก็ต้องขอบคุณคนกรุงเทพมหานครที่ให้ความไว้วางใจนะครับ
แล้วก็ต้องพูดคุยกับพี่น้องชาวกรุงเทพผ่านคุณภาคภูมิว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ที่เคยพยายามทำงานมาให้กับคนกรุงเทพมหานครผ่านสสเขตก็ดีผ่านสกก็ดี
ผ่านการทำงานในสภาต่างก็ดีก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าจะทำได้ดีมากขึ้นมากกว่าที่เคยทำในสภาในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
แต่จะทำได้ดีมากขึ้นเมื่ออยู่ในธรรมเนียบรัฐบาล
ก็จะเอาพลังที่คนกรุงเทพมหานคร คนปริมณฑล แล้วก็กระแสต่างๆที่ดีในในทั่วประเทศ
ในในในเฉพาะยิ่งหัวเมืองใหญ่ก็ดี แล้วเราก็สามารถได้คะแนนตอบรับมากขึ้นในพื้นที่ชนบทในแต่ละภูมิภาค
ก็ตั้งใจที่จะเอาคะแนนอันนี้เป็นเป็นคลื่นสีส้มที่จะไปอยู่ทั่วทุกประเทศไทย
แล้วก็หวังว่าจะทำให้กระดิ่งในใจพี่น้องมีความหวังมากขึ้นจากการเลือกตั้งที่จะมาถึงครั้งนี้
โดยนโยบายของพรรคก้าวไกล จุดยืนของพรรคก้าวไกลว่าที่ผู้สมัครของพรรคก้าวไกล
เป็นการเลือกตั้งที่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้
ก็คงจะไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี
เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีระบอบที่มากกว่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูลไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความท้าทายที่มาจากต่างประเทศ
เราก็หวังว่าเราจะมีชุดคำตอบสำหรับความท้าทายต่าง
ที่พี่น้องทั่วประเทศไม่ว่าจะรหัสไปรษณีย์ไหน
นามสกุลอะไรกำลังพบเจออยู่ตอนนี้

ต้องขอบคุณรายการเปิดปากที่ให้โอกาสผมมาพูดคุยกับคนที่
เป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ณตอนนี้ด้วยครับ
ในการคิดนโยบายตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องมาคำนึงในเรื่อง
นี้พอวันที่สามเราก็จะไปส่งสสเขตแล้วผมก็เป็นคนนำนะครับวันที่สี่ก็จะเป็นการสมัครของปาร์ตี้ลิสต์โดยที่ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวของพรรคก้าวไกลแน่นอนครับ ครับคือคือพอพอพูดถึงเรื่องของนายกเนี่ยในวัยสี่สิบสองปีนั่นเท่ากับว่าคุณพิธา

เป็นคนที่ยังเข้าใจคนรุ่นใหม่

แต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจคนที่เกิดมาก่อนผม ครับ
คนที่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็คือ ยี่สิบ เมื่อตอนที่ผมเกิด
ก็ยังเข้าใจความรู้สึกของยุคสมัยยังรู้สึกถึง ความ ที่เขายังคิดถึงในอดีต
ที่ยังรู้สึกอยู่หรือความกังวลของคนรุ่นนั้นเช่นเดียวกัน
นั่นคือสาเหตุที่เราเห็นนายกรัฐมนตรีของหลาย ๆ ประเทศ
แล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วที่เป็นระบบประชาธิปไตย
ที่เห็นคนรุ่นอายุประมาณ สี่สิบสอง มากขึ้น มากกว่าคนอายุ ห้าสิบ หรือว่า
แต่ผมต้องพูดให้ชัดว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาอายุมาเป็นตัวแตกต่างทางการเมือง
มันไม่ได้อยู่ที่อายุหรอกมันอยู่ที่วิธีคิดมันอยู่ที่วิธีทาง
ผมก็คิดว่าผมมีความพร้อมในเรื่องของทั้งคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิ
เข้าใจทั้ง เรื่องการต่างประเทศ

เข้าใจทั้งเรื่องเกี่ยวกับการบริหารในภาคเอกชน
เข้าใจทั้งในเรื่องการออกบริหารในการแบบภาครัฐ

เคยเป็นทั้งข้าราชการ ที่อยู่ในธรรมเนียบรัฐบาลมาก่อน

สเพราะฉะนั้นเวลาออกนโยบายเข้าใจเอกชน
ว่าพอเราเป็นเอกชนแล้วนโยบายรัฐบาลออกมาแบบนี้
มันไม่ตอบโจทย์แล้วมันปฏิบัติจริงไม่ได้
และกฎไกของข้าราชการที่กลายเป็นปัญหามากกว่าเป็นการสนับสนุน
จะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นทั้งความร่วมสมัยในเรื่องของอายุ
ความเข้าใจทั้งต่างประเทศและต่างจังหวัด
ความเข้าใจทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ
ก็น่าจะทำให้พร้อมที่จะมีโอกาส
ในการที่จะทำงานร่วมกับภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนและภาคประชาสังคม
ในการผลักดันประเทศไทยไปเจอกับวิกฤตความท้าทายหรือหน้าน้ำที่เราไม่เคยไปมาก่อน
มันไม่ใช่เป็นในช่วงที่มีโรคอุบัติใหม่
ปัจจุบันสังคมสูงวัยที่เราไม่เคยมาเจอก่อน
ปัญหาที่มาจากอุตสาหกรรมดิจิทัลที่ตามมาด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเอาประสบการณ์แบบเก่าอย่างเดียวไปแก้ไขไม่ได้นะ
ประสบการณ์สำคัญในการบริหารก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง
มันมีประสบการณ์ที่ถูกแล้วก็ประสบการณ์ที่ผิด
อย่างถ้าเกิดคุณเอาคิดว่าคุณอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วตอนนี้เขาอาบน้ำเย็นกันแล้วเนี่ย
มันเปลี่ยนไปแล้วยังจะต้องการที่เอาประสบการณ์แบบเก่ามาใช้กับปัญหาแบบใหม่เนี่ย
ผมก็คิดว่าไม่ใช่แต่เราคิดว่าพระเก้าไกลมีทีมที่อยู่พร้อมทำงานข้างกับผม
ที่สามารถที่จะคิดสามารถที่จะวิเคราะห์สามารถที่จะแยกแยะสามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์
ในการต่อสู้กับปัญหาความท้าทายต่างที่เราเจอ
รวมถึงความกล้าหาญความกล้าคิดกล้าทำความชัดเจนความตอบโจทย์ในเรื่องของโจทย์ทางการเมืองของเรา
เพราะเราคิดว่าไอ้ปัญหาความท้าทายต่างที่เราเจอเนี่ยมันไม่มีสมาธิ ในการที่จะแก้ไขปัญหาปากท้อง
ถ้าเรื่องการเมืองเรื่องการเข้าสู่อำนาจการพูดคุยกันระหว่างลากตั้งกับเลือกตั้งยังไม่จบ

ทั้งความกล้าหารที่จะทำการเมืองในแบบที่นักการเมืองเก่า
ไม่เคยทำมาก่อนหรือไม่เคยคิดที่จะทำ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์มีวิถีคิด
ถ้าเฉพาะในของของก้าวไกลเนี่ยการโหวตแคนดิเดตนายกในในรัฐสภาเนี่ย
พรรคก้าวไกลคิดว่าควรจะควรจะเป็นแบบไหนยังไง
อันที่หนึ่งจุดยืนของพรรคก้าวไกลคืออยู่เคียงข้างประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ถูกกดขี่โดยคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในประเทศนี้
ซึ่งพิสูจน์ได้โดยโลโก้ของพักเก้าไกลที่เป็นสามเหลี่ยมกับหัว
ถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทย หนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบนเวลากดขี่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ข้างล่าง
ในเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของโครงสร้างในอำนาจ
สภาบนที่มาจากสวมาจากวุฒิสภามาจากการแต่งตั้งของคนเพียงไม่กี่คน
อำนาจเลือกนายกห้าปีปีนี้จะเป็นปีสุดท้าย

จุดยืนของพรรคก้าวไกลในการเลือกนายกก็คือคนที่พี่น้องประชาชนให้เจตจำนงเขามาเป็นอันดับหนึ่งมากที่สุด
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราแพ็คในสภาล่างเสียงจะเป็นเป็นจำนวนที่มากมายเหมาะสม
เสียงเนี่ยผมก็คิดว่าเราปิดสวิตช์สวได้ไม่ได้มีปัญหาซึ่ง
ซึ่งด้วยความที่เราอยู่ในระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาคือรัฐบาลผสม
รัฐบาลผสมก็บอกอยู่แล้วว่าต้องผสมมันมันมันไม่ใช่ระบบประธานาธิบดีที่คุณเลือกฝั่งเดโมแครตแล้วริพับลิกันก็หลุดไป
หรือคุณเลือกรีพับลิกันแล้วเดโมแครตก็หลุดไปอันนั้นมันเป็นระบบประชาธิปไตยระบบสองขั้ว
อันนี้ของประเทศไทยไม่ใช่ของประเทศไทยเป็นระบบรัฐบาลผสมในการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นคนที่มีเสียงอันดับหนึ่งก็ควรที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลและเขาก็ควรที่จะเป็นนายก

หมายถึงเป็นทาง parliament นะก็ได้ในลักษณะนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น
ผมก็มั่นใจว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนเห็นแล้วกังวลว่าจะเป็นแบบนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเจตจำนงในการเลือกน้ำหนักทางการเมืองก็ต้องมาทางพักเก้าไกล
ใช่แต่คุณต้องเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างการหกสองคุณจะอนุมานว่ามันจะเกิดขึ้นในปีหกหกก็ค่อนข้างที่จะยาก
เพราะว่าปี หกสอง นั่นคือเป็นปีแรกในการเลือกตั้งหลังจากที่มีการทำรัฐประหารมา ตอนนั้นเนี่ยโจทย์คนการตั้งคำถามก็คือคุณจะเอาเผด็จการต่อหรือคุณจะเอาประชาธิปไตยอ่าใช่ฮะ
แต่ตอนนี้โจทย์มันไม่ใช่โจทย์มันคือประชาธิปไตยกับประชาธิปไตยแม้แต่ทหารที่ทำรัฐประรัฐประก็มาสวมเสื้อเป็นพรรคทหารจำแลงแล้ว
เพราะฉะนั้นมันมาอยู่ในระบบประชาธิปไตยกันหมดคราวนี้ประชาธิปไตยมันมีหลายเฉดสี
คุณก็ต้องเลือกแล้วก็ให้น้ำหนักทางการเมืองกับพักที่เป็นประชาธิปไตยที่ทำให้ท่านมีความหวัง
ที่ทำให้รู้สึกว่าสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้มาจะได้
แต่ผมผมเชื่อว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยในกรณีที่จะจัดตั้งไม่ได้เนี่ยนะคือนรกบนดิน
ซึ่งเป็นนรกบนดินสำหรับเขาแล้วก็เพราะว่าเขาต้องมาด้วยพลังจากสภาสูงเนอะ
นัยยะของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นคือต่อให้คุณได้เป็นนายกแต่คุณ คุณไปบริหารไม่ได้
ถูกต้องคุณจะผ่านกฎหมายยังไง

ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ายิ่งต้องการ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีปัญหาความท้าทายเยอะ
คุณต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
คุณก็ต้องเลือก การปิดสวิตช์สามปอย่างที่พักเก้าไกลได้เสนอไป
แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากจะให้มันเป็นในตามระบบมากที่สุด
พรรคก้าวไกลคือทางเลือกที่เมื่อคุณเลือกปุ๊บคือใบประกัน

จะทำตามระบบจำนองคลองธรรม
และเป็นตัวแปลในการจัดตั้งรัฐบาลนั้น
ให้ตรงตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนมากที่สุด
เพราะว่าเราไม่เชื่อในการเมืองที่ไม่ได้ตกไปตรงมาแบบนั้น

พักที่ได้เสียงสอสอมากที่สุด

ได้รับการเลือกให้เป็นนายก

สวสองร้อยห้าสิบเสียงไม่ควรฝืน

ทีนี้และราคาในการฝืนปีหกสองกับปีหก

ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำได้อย่างปี

ฉะนั้นผมคิดว่าสภาร่างน่าจะขึ้น

ผมคิดว่าก็จะทำให้ประชาชน

ความชอบทำของการบริหารก็จะยิ่งยากเข้าไปอีก
ความมีเสถียรภาพของรัฐบาลก็จะยิ่งแยกเข้าไปอีก

อย่างที่มีหัวหน้าพักฝ่ายรัฐบาลคนนี้ได้พูดออกมา

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนเห็นภาพตรงกันหมดตรงนี้เนี่ย
เราพูดกันก่อนก่อนที่จะได้รับเจตจำนวนจากพี่น้องประชาชนมาให้ชัด
เราบอกว่าพักร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบัน
คือพักร่วมที่มีคำตอบสำหรับความท้าทายของประชาชน
ปัจจุบันนี้ดีที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาล
และเราไม่มีวันจับมือกับคนที่ยึดอำนาจมา
อย่างพักรวมไทยสร้างชาติหรือพักพลังประชารัฐ
คราวนี้ถ้าเกิดประชาชนเชื่อว่าอันนี้คือความชัดเจนของพรรคก้าวไกล
เลือกเราเข้ามาจนทำให้น้ำหนักการเมืองของเราเยอะพอ
จนกระทั่งเวลาเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ย
ผมมั่นใจว่าด้วยน้ำหนักทางการเมืองที่ผมนั่งอยู่บนโต๊ะพอเนี่ย

การจัดการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีจะเป็นไปตามระบบ

เราก็จะสามารถปิดสวิตช์สามปอออกจากสภาล่าง

แล้วก็จะทำให้การแก้ไขปัญหา
ทำให้เรามีสมาธิในการทำนโยบายต่างที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง

เนี่ยเราคุยกันคุณเห็นเลยว่า
ทำไมนโยบทำไมสโลแกนของพรรคก้าวไกลต้องเป็นการเมืองดี
ปากท้องดีแล้วก็มีอนาคต
เพราะว่าสมาธิในการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้อง

ถ้าเป็นไปอย่างนั้นถ้าฟังอย่างที่คุณพิทาบอกนะ
แล้วตามการคาดหมายการคาดการณ์
ถ้าเพื่อไทยได้สอสออันดับหนึ่งอืม
ก้าวไกลเองก็คงไม่พ้นอันดับสองอันดับสามหรอก
ถ้าเพื่อไทยจับกับก้าวไกลแต่ว่าเขาสอสอเยอะกว่า

ถ้าเกิดพักที่เขาจะชวนไปร่วมรัฐบาลเขาบอกว่า

ข้อแม้ตรงนั้นตรงนี้อะโอ้โหมันมันแหลมคมมันแบบ

เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมา พักก่อนนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับในเบรกหน้านะโอเค

ท่านผู้ชมครับคุยกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

เรื่องการโหวตเลือกอะไรต่างในรัฐสภา ฟังไปแล้วครับผม

นายกควรจะเป็นสอสอ

ก็คือแคนดิเดตนายกก็ลงสอสอปาร์ตี้ลิสต์ ของพรรคด้วย ถูกต้องครับ
ครับยึดโยงกับพี่น้องประชาชนตามเจตนารมณ์ของตั้งแต่เมษาตั้งแต่พฤษภาสองห้า

ถ้าเกิดพักที่ได้อันดับหนึ่งเขามาชวนร่วมรัฐบาล
ครับก็แน่นอนคุณพิธาบอกอ่าใครได้อันดับหนึ่งก็ควรจะโหวตนายกให้เขาอะ ครับ
แล้วถ้าเกิดแคนดิเดตนายกของเขา ไม่ได้เป็นสส
ก็เป็นสิทธิของพักเรานะครับที่เราคิดว่าการบริหารจัดการพัก
การนำเสนอตัวแคนดิเดตนายกควรที่จะเป็นสส
แต่ตามรัฐธรรมนูลหกศูนย์ไม่เหมือนสี่ศูนย์
ก็เป็นสิทธิของภาคการเมืองนั้นที่จะนำเสนอว่า
แคนดิเดตนายกไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ที่จะอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์
หรือไม่ในปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นสิทธิ์ของเขา

แล้วก็มีการพูดออกมาว่าแคนดิเดตนายกจะเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ชัดเจน
ไม่ได้เป็นนายกคนนอกที่เป็นบินมาจากไหนมาแล้วก็ส่งลงมาก็ไม่รู้
คราวนี้พรรคเราก็คิดว่าการเป็นสสยึดโยงกับประชาชนแบบนี้ดีกว่า
ที่เหลือก็เป็นการตัดสินของพี่น้องประชาชนว่า
การเสนอแคนดิเดตนายกแบบไหนที่ประชาชนอยากได้
ของเราต้องการที่จะยึดตามเจตจำนงของการต่อสู้มาตั้งแต่ปี
ตั้งแต่รัฐธรรมนุนสี่สิบที่เราคิดว่าเป็นข้อดี
แล้วก็กลายเป็นจุดแข็งในการนำเสนอของพักเรา

ที่อยู่ในกลไกรัฐธรรมนูลหกสิบณปัจจุบัน

แต่ตามใดก็ตามที่ยังตามเป็นสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของพักเขา
ก็รอน้ำหนักทางการเมืองของพี่น้องประชาชนในการตัดสินว่าแบบไหนที่ประชาชนชอบมากกว่า
คือพักอันดับหนึ่งที่เขาจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกของเขาให้ให้ที่ประชุมโหวตกันเนี่ย
ก้าวไกลก็ก็พร้อมโหวตให้แม้ว่าคนนั้นจะไม่ได้เป็นสสใช่ไหมเพราะอย่างนี้
เพราะคนนั้นได้รับผลการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งถูกไหม

ถ้าอย่างนั้นก็คือตามกลไกที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน
ในมุมมองก้าวไกลเนี่ยมองว่าควรเป็นสอสอแต่ถ้าเกิดพักอันดับหนึ่งเขามีแคนดิเดตนายก
ที่ไม่ได้เป็นสอสอก็ไม่ติดขัดก็พร้อมก็พร้อมยกมือโหวตให้

แต่ว่านั่นก็คือเป็นการคาดการณ์แบบหนึ่ง
เราก็ยังอยู่ในช่วงการแข่งขันแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้เต็มที่
แล้วก็พร้อมจะเอาแบบนี้เป็นจุดยืนของพรรคเราที่จะนำเสนอให้ประชาชนรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าใช่
รู้สึกว่านี่คือการที่จะทำให้การบริหารภาวะผู้นำยึดโยงกับพี่น้องประชาชนอยู่ในสภา
ถ้าชอบแบบนั้นพักเราก็อาจจะมาเป็นที่หนึ่งก็ได้
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาเป็นนายกโดยไม่ได้เป็นสอสอแล้วเราจะไม่ยกมือให้ถ้าเขาได้อันดับหนึ่งไม่ใช่
แต่ยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดเป็นรัฐธรรมนุนหกสิบแล้วเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้น
แล้วถ้าเกิดสอสอภายในสภาร่างหานายกของตัวเองไม่ได้
แล้วถ้ายกมือน่าจะจำไม่ผิดหนึ่งในห้าหรืออะไรแล้วให้เอานายกคนนอกอะไรมาอย่างนี้ด้วย

เพราะว่าเป็นใครก็มาจากไหนไม่เคยมีสัญญาประชาคมกับพี่น้องประชาชน
ไม่เคยดีเบตให้ประชาชนฟังไม่เคยพูดเลยว่าจะมาทำอะไรกับประเทศไทย
พูดเลยว่าจะเอาภาษีประชาชนไปใช้ทำอะไร
แล้วอยู่ดีลอยมาเป็นนายกแบบนี้อย่างนี้ไม่ได้
ชัดเนอะพออย่างนี้กับอย่างนี้

ตามที่เขาทุกโพลทุกสำนักอะไรหรือว่าการคาดการณ์ต่างเนี่ย

แต่ก็ผมก็คิดว่าก็มีอีกหลาย คือการ
คือการการหาเสียงการลงคะแนนต่างก็ต้องไปรอฟังในวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่จะถึงนั่นแหละประชาชนจะตัดสิน
แต่โพลหลายสำนักก้าวไกลเองก็มาไม่สองก็สาม
แต่ก็มีอีกหลายโพลครับแต่ว่าครั้งนี้ก็คือว่า

คนอยากให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจับมือกันตั้งรัฐบาล
สองพักเนี่ยเขาเชื่อว่าเกินสองร้อยห้าสิบเสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาแน่

แลนด์สไลด์อยู่แล้วนี่ถ้าอย่างนั้น มีไหม

ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าดูตามโพลนะ เอาเอา แค่โพลอย่างเดียวก่อนเนาะ หาเสียงแบบมีแลนด์สไลด์ไหมอ่า
แต่อันที่หนึ่งก็คือว่าโพลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนเนี่ย

ว่า สองพัน คน สองพันห้าร้อย คน ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด
ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปหาใครเราถึงจะได้เห็นว่าความความแม่นยำของโพล
และเราเช็คตลอดเวลาด้วยการที่เราลงพื้นที่ตลอดเวลา
เราจะรู้สึกได้ว่าที่เขาบอกว่าสงขลา
โพลพอพิธามาแรงโพลเก้าไกลมาแรงพอเราลงพื้นที่เนี่ย
การที่เราลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอคือโพลที่ดีที่สุดของเราในความรู้สึก
อันที่หนึ่งเนอะอันที่สองก็คือว่าเมื่อ มันมาในลักษณะแบบนั้นเนี่ย
มันก็จะต้องยิ่งเป็นจุดที่ดูซิว่าเราจะต้องทำงานตรงไหนมากขึ้น
ตรงไหนที่เราจะต้องเร่งเครื่องมากขึ้นมากขึ้นแต่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งในการคำนวณยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งใน สี่สิบห้า วันที่เหลือ
ซึ่งเป็นระดับหนึ่งซึ่งก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยก้าวไกลไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แน่นอนผมคิดว่าอันนี้คือประโยชน์สูงสุดของประเทศไทย
ยกเว้นแค่สองพรรค ที่คุณพิธาบอกใช่ไหมไปไป ประโยชน์สูงสุดของประชาชนซึ่งรวมพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่ที่มีอยู่ณปัจจุบัน อืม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

ความมั่นคงให้กับประเทศไม่ใช่ว่าเป็นเป็นหน่วยงานที่มีไว้
บริหารสนามกอล์ฟเจ็ดสิบสี่ แห่งทั่วทั่วประเทศตอนท้ายตอนนี้
วันนี้ผมจะมาคุยกับคุณพิธาเนี่ย ผมปริ้นนโยบายพรรคก้าวไกลมาเนี่ยเป็นปึกเลย
อ๋อครับ ปึ้งเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเกิด
ถ้ามีพักการเมืองที่เขามาชวนร่วมรัฐบาลเนี่ยแล้วจะต้องตั้งรัฐบาลด้วยกัน ครับ
โอ้โหพรรคก้าวไกลมันมีอยู่มันมีอยู่นโยบายหนึ่งการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าเขาบอกขอลดหน่อยได้ไหมหรือว่า ขอปรับลดกฎเกณฑ์หรือว่าอะไรยังไงดูให้มันอย่าไปอะไรขนาดนี้เนี่ย ครับ
ตรงนี้ถือว่าเราเราจะเอายังไงตรงนี้ ผมคิดว่า
ผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ตอนนี้ถ้าถามวันนี้กับถามเมื่อสองปีที่แล้วมันเหมือนกันหรือเปล่า
ผมคิดว่าในเวทีดีเบตหลายครั้งที่เวลาเราขึ้นไปแล้วพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
เพื่อเรื่องเกี่ยวสิทธิมนุษยชนพูดเรื่องกับเสรีเสรีภาพเนี่ย
ผมคิดว่าหลายพักเริ่มเห็นนะว่าการใช้ม หนึ่ง สอง
ในการทำลายอนาคตของชาติในการที่จะมาเป็นการทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย
มีปัญหาจริงอย่างน้อยผมว่าระดับนี้ผมว่าผมพูดได้แล้วว่าเริ่มมีปัญหาจริง
เริ่มมีหลายพักที่เริ่มเห็นด้วยกับพักเก้าไกลว่าจะต้องมีการแก้ไข
แก้ไขเรื่องโทษที่มันสูงเกินไปแก้ไขในเรื่องที่ใครก็ฟ้องก็ได้
แก้ไขที่เรื่องนี้อยู่ในเรื่องของหมวดความมั่นคงทำให้
สันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ไม่มีขึ้นจริงทำให้การฝากขังเยาวชนคนหนุ่มสาวเกิดขึ้น
เข้าใจแล้วมันเป็นเรื่องความรู้สึกของยุคสมัย
เข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องความน่ากวนใจที่เกิดขึ้นจริง

ต้องหาวิธีใช้กุศโลบายในการวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะ
ให้อยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูล
ถ้าเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ในหลายเวทีผมก็เห็นผมคิดว่า
อย่างน้อยหลายพักบอกว่ายอมรับว่ามีปัญหา
หลายพักพูดบอกว่าการการแก้ไขก็เริ่มที่จะเป็นไปได้
ซึ่งในขณะเดียวกันกฎหมายการแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก พรบคอมฟ้องปิดปาก
ที่เรายื่นไปเมื่อกุมภาปีหกสี่กับตอนนี้
ผมคิดว่าการทำงานทางความคิดทั้งจากนอกสภาแล้วก็ในสภา
จากเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ต้องการเรียกร้องและมีการตั้งคำถามเกิดขึ้น
เริ่มเห็นเห็นว่า ก้าวไกลไม่ได้โดดเดี่ยว
ในเรื่องการอย่างน้อยยอมรับว่า๑๑๒มีปัญหา

รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
การที่การที่มี อายุยี่สิบห้าคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดคนหนึ่งที่ที่โดนจับ ที่กำแพงวัดพระแก้ว ในมุมมองคุณพิธาใน
ก่อนที่จะมาถึงมุมมองผมนะเดี๋ยวผมมีมุมมองผมอยู่แล้ว
แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้ก็คือว่าโดนแค่พรบความสะอาด
ผมคิดว่าแม้แต่ฝ่ายผู้มีอำนาจ

ว่าการใช้ม หนึ่งหนึ่งสอง พร่ำเพรื่อแบบนี้
เป็นการสร้างความแตกแยกของประชาชน
และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนแย่ลง
มันถึงได้เริ่มเห็นมีว่ามีการเรียนรู้แบบนี้
ซึ่งหวังว่าเป็นทิศทางที่ดีที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อย

ที่จะใช้กฎหมายใช้ความรุนแรงอย่างนี้
ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่มีอะไรมั่นคงสถาพรในการกระทำแบบนี้
คุณต้องหาพื้นที่ปลอดภัยในการให้ตั้งคำถาม
ในการให้มีการพูดคุยในเรื่องนี้ในสภา
อย่างมีวุฒิภาวะและทำให้หาทางออกที่จะทำ

ยังสามารถอยู่คู่กับระบบประชาธิปไตยไทยได้

เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยคุณพิธาคิดว่าดีแล้ว

เพราะว่ามันเป็นระเบิดเวลาที่ผมเตือนมาหลายครั้งในสภา
คุณต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
คุณต้องเข้าใจว่าทุกอย่างความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ในเมื่อมันมีอะไรทุกอย่างที่เปลี่ยนไปมันก็ต้องมีการ ทบทวน
มีการพูดถึงการวาง มีความปรานีตมีความปรานีตและมีความวุฒิภาวะ
ในการวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะให้ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงในประเทศ
แล้วก็ความสากลโลกออกไปถ้าจะเป็นอย่างนั้นแล้วถ้ามันมีอะไรที่จำเป็นที่จะต้องมีการหาฉันทามติกัน
มีการพูดคุยกันใช้สภา จะได้จะได้ให้ให้สภาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ถ้าไม่อย่างนั้นพูดตั้งคำถามก็โดนปราบพอตั้งคำถามที่ดังขึ้นก็เริ่มโดนสลายชุมนุม
ตั้งคำถามมากขึ้นก็เริ่มยิงโดนยิงเข้าตาเริ่มมีความรุนแรงทางกฎหมายมากขึ้น
ถ้าเกิดคุณต้องการความสามัคคีในชาติความปรองดองในชาติแล้ว
จากกับดักความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงที่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

คือระเบิดเวลาที่รอปะทุ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าในฐานะที่เราเป็นผู้แทนรัศดร

เราต้องเข้าใจว่าวิธีในการบริหารเรื่องแบบนี้คือการ
ตรงไปตรงมาในพื้นที่ปลอดภัย
ที่มีข้อบังคับมีการอัดวีดีโอไว้นั่นก็คือรัฐสภา
เพราะฉะนั้นคุณพิธาเชื่อว่า นโยบายการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกล
จะไม่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดปัญหาในการจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคอื่น

แล้วก็คิดว่าเก้าไกรจะไม่โดดเดี่ยวในในเรื่องนี้ด้วย
อย่างที่หลายคนคิดกันเพราะผมเชื่อว่านักการเมืองทุกคน
ถ้าเป็นนักการเมืองที่มาจากระบบประชาธิปไตยและยึดโยงกับพี่น้องประชาชน
เขาต้องฟังเสียงราศดรผู้แทนราษฎร มีหน้าที่พูดแทนจะพูดแทนได้ก็ต้องฟัง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีความเคลื่อนไหวในสังคมแบบนี้
ไม่ใช่อิดไม่ใช่ปูนสามารถเปลี่ยนแปลงได้
จากปี หกสอง มาเป็นปี หกหก นี่ผมว่าก้าวหน้ามาเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร
จาก หกสิบสี่ ที่เรายื่นไปมาจนถึงตอนนี้ ตอนนั้นไม่มีใคร ร่วมยื่นกับเรา
แต่ผมคิดว่าการทำงานทางความคิดและผลวัตของสังคม
มันทำให้ ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้ทุกคนพยายามอยากจะหาทางออกให้ประเทศ
ทุกคนต้องการที่จะหาฉันธามติใหม่ในความปกติใหม่ในแบบนี้
ทุกคนต้องการที่จะทำให้เรื่องนี้ มีฉันธามติและมีสมาธิ
ในการที่จะเอาไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่างที่จะต้องตามมา
ท้าทายใหม่ที่มันเข้ามาโดยตลอดเราจะไม่มีสมาธิในการทำเลย
ถ้าเรามานั่งคุยกันเรื่องการเมืองแบบนี้
ระหว่างลากตั้งกับเลือกตั้งระหว่างยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีกับแผนประชาธิปก ยี่สิบ ปี
รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีที่ผมเกิดกับ สองพันหกสิบ คนเขียนคือคนคนเดียวกัน
มันทำให้ประเทศไทยหมุนเป็นนาฬิกาแล้วไม่เคยเดินหน้าเหมือนปฏิทินสักทีนึง
คราวนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะหาฉันธามติใหม่ในความปกติใหม่แบบนี้ได้
เราจะได้มีสมาธิว่าจะเอาศักยภาพของประเทศไทยไปต่อสู้กับความท้าทายที่ประเทศไทยกำลังเจอได้ยังไง
หรือไปเก็บโอกาสใหม่ที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงและทำให้คนไทยอยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีกันได้มากขึ้น
ให้คนไทยเท่าเทียมกันแล้วก็เท่าทันโลกให้ได้มากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามอยากที่จะทำอยู่
แต่เรื่องกฎหมายเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องยอมรับว่าก็มีประชาชนส่วนหนึ่ง หรือว่าพรรคการเมือง ที่เขาไม่สบายใจ

เคยมียกเลิกไหมเคยมีคำว่ายกเลิกในในก้าวไกลไหม คือผมผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นที่แก้ไขก่อน

ก็คือพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขม หนึ่งหนึ่ง

สมัยคอรปอาจารย์คณิตนครก็เคยเสนอ
สมัยรัฐบาลอภิษฎไปรอบนึงว่ามีปัญหาแต่ยังไง

เรายื่นแก้ไขเข้าไปมีหลักฐานชัดเจน
อยู่ในสภาตั้งแต่กุมภาปี สองพันห้า
ณตอนนั้นเราต้องการคิดว่าแก้ไข
เพราะเชื่อว่าแก้การแก้ไข
มีการตั้งกรรมาธิการมีการผ่านวาระหนึ่งสองสาม

ทำให้พรรคการเมืองที่เห็นอยู่ตรงข้ามว่าไม่มีปัญหาที่ที่จะใช้มหนึ่งหนึ่งสองมาในการทำร้ายคู่ต่อสู้ทางการเมือง
ทำลาย อนาคตของชาติไม่มีปัญหาฉันควรที่จะทำอย่างนี้ต่อไป
จะได้มาพูดคุยกันในสภา โดยการที่มีข้อบังคับโดยการที่ประชาชนเห็นกันทั้งหมด
โดยการที่มีการอัดเอาไว้ว่าใครพูดอะไรไว้บ้าง
คราวนี้ผมกังวลว่ามันผ่านมา สองสาม ปีนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของคนที่ อ่า โดน อ่า โดนการกระทำ อ่า
ไม่ว่าจะอยู่ในท้องถนนหรือการทำนิติสงครามเนี่ย
มันก็จะยิ่ง แย่ลงแย่ลงแย่ลงความสัมพันธ์ของประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ยิ่งแย่ลงเรื่อยกลัวว่าจะไปถึงยกเลิกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังคิดว่า
แต่ก้าวไกลไม่ เคยเสนอยกเลิก อ่าอัน นี้ผมผมผมอยากฟังแค่นั้นผมผมผมไม่เคยเสนอยกเลิก ยังยังยัง
ก้าวไกลไม่เคยเสนอยกเลิก ยังยังคิดว่าต้องแก้ไขก่อน
จุดยืนของพรรคแก้ไขคือจะพยายามแก้ไขให้ได้ก่อน
แต่คราวนี้ถ้าเกิดจะไม่ยอมให้มันเกิดการแก้ไขในระบบรัฐสภา และถ้าจะไปถึงอย่างนั้น
แล้วถ้าเกิดมันมีการทำร้ายล้างกันด้วยการเอาสถาบันมาใช้แบบนี้
พร้อมที่จะสนับสนุนให้การ ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง เข้าสู่สภาและใช้สภาในการหาทางออก
ว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้คือจะเป็นยังไง
แต่ผมคิดว่าเขาไม่ยอมให้แก้ไขถูกต้องแต่ผมคิดว่าการแก้ไขคือทางออกที่ดีที่สุดคือ
ทางสายกลางที่จะได้ให้มีโอกาสได้คนมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันและเชื่อว่าการแก้ไขกับการยกเลิกไม่ได้เป็นทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน และเชื่อว่าการแก้ไขในแบบฉบับของก้าวไกลตามรายละเอียดจะไม่มีใครต้องเห็นต้องติดคุกเพราะเห็นต่างอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเป้าหมายในปลายทางก็คิดว่าน่าจะทำให้ประเทศไทย

ไปได้ อืมผมขอพักครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวคุยเรื่องความคาดหวังในการ
เลือกตั้งครั้งนี้หน่อย นโยบายด้วยนะฮะ พักครู่เดียวฮะ โอเค ได้ได้ได้ โอเค เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับวันนี้คุยกับคุณพิธาเนี่ยเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว

เดี๋ยวผมเชิญมาแน่คุณพิธา มีภาคสอง
เลือกตั้งสอสอครั้งนี้พักเก้าไกลตั้งเป้าอยากได้สอสอเท่าไหร่

เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเอาจำนวนพักอื่นมารวมกันนี่เกินพันไปแล้วนะ นั่นน่ะสิ
คือวิธีคิดของพรรคก้าวไกลคงไม่เหมือนพรรคอื่น

แต่วิธีคิดในเป้าหมายของเราเนี่ยคือเราแข่งกับตัวเองในคราวที่แล้ว
ตอนที่มาเป็นอดีตอนาคตใหม่ออกมาครั้งแรก
คราวนี้เนี่ยก็อยากจะได้ตัวเลขที่ต้องมากกว่าเดิม
เราต้องตั้งใจที่ให้จำนวนสอสอให้ได้มากกว่าเดิม
ผมยังคิดว่าการเลือกตั้งที่ทำให้พักการเมืองยึดโยงกับพี่น้องประชาชน
มันต้องเห็นสอสอเขตเยอะกว่า
มีหน้าที่ในการที่จะดูแลอ่า

เป้าหมายที่สองในการที่จะเป็นพักระดับชาติได้เนี่ย
คุณต้องมีสอสอเขตทุกภูมิภาค
รวมถึงภาคใต้ที่คราวที่แล้วเราไม่ได้เนอะ
เราก็ตั้งใจที่จะทำแบบนี้เพื่อที่จะให้มีสสเขตให้ได้ครบภูมิภาค

คราวนี้ผมอาจจะไม่มีคำตอบชัดให้

ว่าการที่จะได้จำนวนสอสอเขตให้ได้มากขนาดนั้นเนี่ย

การเมืองคือเรื่องที่เป็นไปได้มันคือความเป็นจริงได้

บางคนอาจจะคิดว่าพรรคส้มส้มหล่นก่อนนะ
พรรคส้มส้มหล่นเพราะมีการยุบไทยรักษาชาติ

เพราะว่าพอยุบไทยรักษาชาติสองสามวันก่อนมีการเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคม
ทำให้คะแนนเสียงเทมาที่พักอดีตอนาคตใหม่

ผมต้องยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่ามันมีหลายในหลายพื้นที่
ชนบุรีระยองหลาย ๆ พื้นที่ในภาคเหนือที่เราชนกับพรรคณปัจจุบันจริง ๆ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างพื้นที่อย่างชนบุรีที่เป็นการเมืองดุแบบสองคั่ว

และมีหลายพื้นที่ที่เราชนะถึงแม้ว่าจะไม่มีปัจจัยไทยรักษาชาติหรือไม่มีไทยรักษาชาติ
เราสามารถที่จะชนะได้จริง
แล้วในพื้นที่ สี่ร้อย กว่าเขตเนี่ยเราทำงานด้วย สามสี่คอควาย

คราวนี้เมื่อเอาคะแนนปีหกสองมาดูเอาคะแนนท้องถิ่นของเพื่อนเราที่คณะก้าวหน้ามาดู
เอาคะแนนสกที่กรุงเทพมหานครมาดูเนี่ย
เราจะเห็นว่ามันมีหลายพื้นที่มากมายขนาดไหน
ที่เป็นเป็นมะม่วงใต้ต้นแพ้ไปห้าเปอร์เซ็นต์
แพ้พลังประชารัฐไปห้าเปอร์เซ็นต์แพ้เพื่อไทยไปห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเห็นชัดเจนว่าถ้าถ้า
เรามีหัวเชื้อแล้วผมตั้งใจทำงานมีนโยบายดีใส่ทรัพยากร
ในเรื่องของบุคลากรในเรื่องนโยบายเข้าไปดี
ประกอบกับคอควายที่สองคือคู่แข่งที่ใหม่ที่สดที่ทำงานเป็น
เข้าถึงพี่น้องประชาชนที่บอกว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีข้าวของมาแจกขอแลกด้วยการทำงานพื้นที่ดีสภาเด่น

จากแต่ก่อนฝ่ายตรงกันข้ามฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันอาจจะมีอยู่แค่ สองสาม พรรค
ตอนนี้แตกกันไปหลายพักเป็น ห้าหก พักขึ้นมา
ทำให้เกิดการกระแสการย้ายพรรคทำให้เกิดความไม่ความไม่มั่นใจ
การเลือกตั้งครั้งนี้คนที่มาเลือกตั้งครั้งแรก
อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยสี่ล้านกว่า
คนที่อายุ ยี่สิบสอง ขึ้นไปถึงอายุรุ่นผม
สี่สิบ อีกอีกสิบหก สิบเจ็ดล้านคน
บวกกันเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้านคนจากการที่มีการเลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบห้า ล้านคน
แต่ถ้าพูดทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้หมายความว่า จะ เน้นเรื่องคนรุ่นใหม่
เพราะวันเดือนปีเกิดที่อยู่บนบัตรประชาชนของเขาเพียงอย่างเดียว
แต่เราคิดว่าการทำงานแบบการเมืองใหม่ของคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ไม่ได้อยู่ที่อายุแต่อยู่ที่วิสัยทัศน์
เพราะฉะนั้นแม้แต่ผู้สูงอายุระดับเจ็ดสิบขึ้นไปที่อยู่ที่
อย่างพื้นที่อย่างลำปางพื้นที่อย่างแม่ห้องศรอย่างแพร่
ก็สนใจในเรื่องของกฎหมายบำนานและกฎหมายต่างของพรรคเก้าไกลเช่นเดียวกัน

เชื่อว่าเราทำเต็มที่เนี่ยจะสามารถที่จะแสดงให้เห็นว่ามีตัวเลขที่
เป็นตัวเลขที่มีน้ำหนักทางการเมืองในการที่จะมีส่วนร่วมในการเข้าสู่อำนาจ

นโยบายต่างผมขออนุญาตเชิญมาคุยโอกาสหน้า

ฝากทิ้งท้ายหน่อยฮะ การเมืองดีปากท้องดีเมีย

การเมืองจะดีได้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

เราต้องเอาทหารออกจากการเมืองให้พลเรือนอยู่เหนือทหาร
เพื่อที่จะให้เรามีเจตจำนงมีงบประมาณมาทำให้ปากท้องดี
ปากท้องดีก็คือการทลายทุนผูกขาดสุราก้าวหน้า
เมื่อเราทำสองอย่างนี้สำเร็จเราก็จะทำให้ประเทศเรามีอนาคต

กรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยและประเทศไทยไม่ใช่กรุงเทพ
การกระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่า
ทุกจังหวัดจะทำให้คนใกล้ตัวสามารถแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวท่านได้
โอ้โหเดี๋ยวเราเชิญมาคุยกันใหม่

ท่านผู้ชมครับเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่ง
ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี